มีเหตุการณ์หวาดเสียวเกิดขึ้นกับคุณป้าท่านหนึ่งที่ชนบุรีนะครับ
โดยคุณป้าได้ก้มลงไปอุ้มลูกหมาเพื่อจะพาหมาไปหาหมอนะฮะ
ปรากฏว่าจังหวะที่เงยหน้าขึ้นมานั้นถูกตะปูยาวห้านิ้วปักเข้าไปที่ศีรษะนะครับ
ก็เลยต้องแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยนำคนไปโรงพยาบาลแทน ติดตามจากรายงานครับ
นางนิชนันโคงามอายุห้าสิบเก้าปีถูกตะปูยาวประมาณห้านิ้วปักลึกเข้าที่ศีรษะ
ต้องทนทรมานนานเกือบสองชั่วโมงจนเธอเกือบจะเป็นลม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในบ้านของเธอเองที่ตำบลแสนสุขอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี
หลังจากที่เธอก้มไปอุ้มลูกสุนัขที่อยู่ใต้ท้องรถเพื่อจะพาไปหาหมอ
จังหวะเงยหน้าขึ้นมาศีรษะกลับไปถูกกับไม้ค้ำยันที่มีตะปูเบอร์สี่โผล่ออกมาเสียบเข้าอย่างจัง
จนไม่สามารถขยับตัวได้เพราะกลัวเจ็บและร้องลั่นเสียงดังให้สามีช่วย
ต่อมาสามีได้แจ้งเจ้าหน้าที่มูลนิธิมังกรธรรมรัศมีให้นำอุปกรณ์ปฐมพยาบาลและเครื่องตัดถ่างให้การช่วยเหลือ
โดยเจ้าหน้าที่ต้องตัดไม้เป็นท่อนสั้น
จากนั้นก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบูรพา
เพื่อให้แพทย์เอาตะปูออกจากศีรษะอย่างเร่งด่วน
นางนิชนันเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังว่า
ก่อนเกิดเหตุจะไปอุ้มลูกสุนัขที่นอนเล่นอยู่ใต้ท้องรถ
เพื่อพาไปหาสัตวแพทย์
จังหวะที่เงยหน้าขึ้นมาศีรษะไปถูกกับไม้ค้ำยันที่มีตะปูคาอยู่
จนถูกเสียบเข้าที่ศีรษะด้านขวาในท่ายืนก้มหน้า
และอยู่อย่างนั้นนานเกือบสองชั่วโมง
เพราะไม่กล้าขยับตัวกลัวเจ็บและเลือดออก
ได้แต่ร้องลั่นเสียงดังจนกู้ภัยเข้าช่วยเหลือ
และพาไปพบแพทย์แพทย์ก็ฉีดยาชาและดึงตะปูออก
พบว่าถูกตะปูเสียบลึกประมาณสามเซนติเมตร
ก็ยังไปทำงานได้อยู่ ทำได้อยู่ก็เอายาไปกินด้วยเวลาปวดก็กิน อืมกี่เข็มเย็บไปฮะ ไม่ไม่ได้เย็บ เพราะก็ที่จะดึงออกเลย อ๋อคือเรา
จะเอาหมาไปหาหมออย่างเงี้ยเหรอ ใช่ ใช่ มัน ป่วย ใช่ เพราะว่า หมอนัดไว้มันป่วยมาหลายวัน
ไปฉีดมาแล้วมันยังไม่ดีขึ้นก็ จะไปอีก
อีกประเด็นวิ่งอยู่ใต้นี้ อืม ก้มจะหยิบเรียกมัน พอดีเสียบเขาก่อน
ส่วนนายวรพันธ์ทิตรพระพันธ์
เจ้าหน้าที่มูลนิธิมังกรธรรมรสมี
ที่ให้การช่วยเหลือเปิดเผยว่า
วินาทีแรกที่เห็นถึงกับตกใจ
เพราะไม่คิดว่าตะปูจะเจาะศีรษะลึก
และคนเจ็บต้องยืนทนรอนาน

ด้วยการเลื่อยไม้ให้เป็นท่อนเล็ก
เพื่อสะดวกต่อการเดินทางไปพบแพทย์

จากนั้นจึงนำตัวส่งโรงพยาบาล
จนสามารถนำตะปูออกมาได้สำเร็จ
ไปเป็นคนเอาเลื่อยไฟฟ้านะครับตัดไม้ออกเราก็ประถม
เอาไปให้หมอเขาแบบนั้นครับ
เหตุการณ์นี้เป็นอุทาหรณ์ให้กับคุณผู้ชมต้องระมัดระวังตัวให้มากขึ้น
ทางที่ดีควรสำรวจสิ่งของรอบตัว
หากพบจุดไหนที่อาจจะเป็นอันตรายได้

เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ขึ้นอีก
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน